หากชาตินี้ มีบุญและวาสนา
ลูกจะกลับมา ขอแม่คงคาอีกที
ลูกขอพร แม่คง เมตตาปราณี
โปรดช่วยลูกทีเพราะลูกมีแต่ความ ผิดหวัง

เส้นคอนี่โป่งขึ้นมาทางด้านข้างนี่เลยนะคุณบุญช่วย

จำได้ไหมที่พี่บุญช่วยบอกกับพี่รุ่งว่า
รุ่ง ทำไมมือเธอเย็นจัง

บุญช่วยมือเธอก็เย็นมากนะ

เย็นครับ เย็นเย็นในมือเย็นมากนี่
พี่บุญช่วยมีตรงไหนที่เราไม่มั่นใจบ้างหรือเปล่า
คิดว่า น่าจะเต็มร้อยครับ

เอาละครับตอนนี้ร้องไปแล้ว
เพลงที่สามถ้าถูกต้องทั้งหมดนะครับ
เพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาท
คุณบุญช่วยร้อง ได้หรือว่าร้องผิดครับ
หวาดเสียว

เพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาท
คุณบุญช่วยร้อง

ล้าน

ดีใจที่สุดเลยคุณบุญช่วยใช่ไหม
อาการวิ่งไปแหมนึกว่าจะไปหาเมียก่อนไป
หาเพื่อนก่อนนี่ถ้าไม่ไปหาเมียนี่มีเรื่องแน่เลยเนี่ย
ไม่ จริง ๆ จะไปหาเมียแหละ
แต่โดนเพื่อนตัดหน้าก่อนเมื่อกี้
แล้วระหว่างระหว่างเพื่อนตัดหน้ากำลังโอบ
เห็นแล้วเขาเลี้ยวเอื้อมไปหาเมีย
หน่อยนึงแต่เข้าใจ
พี่ตายเขาก็ดีใจกับเพื่อนไงเป็นเพื่อนคบกันมาแต่เล็กแต่น้อย

จะได้อยู่ครบทุกคันเหมือนเดิม
เอาละตอนนี้อะไรก็ดีทีนี้ บ้านล่ะบ้านที่อยู่ตอนนี้เป็นของเราเองไหม
บ้านเป็นที่เป็นที่ราชพัสดุครับ
ก็จะเสีย ค่าเช่าเป็นปี
แต่ตรงไหนมันผูมากเรายังไม่มีเงินซ่อมก็ต้องปล่อยไปก่อน
แพงไหมปีหนึ่ง พันพันกว่าบาทครับ
ก็คือเขาให้อยู่อาศัยได้นะ ได้ อยู่ชั่วลูกชั่วหลานเลย
อยู่มากี่ปีแล้วจ๊ะพี่บุญช่วย โอ้ตั้งแต่แม่แม่เป็นสาวๆอะ
แล้วสภาพบ้านนะครับตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
อีตรงที่อาบน้ำแม่เนี่ยไม่รู้ว่าผมกับแม่จะผุบลงไป ตกใต้ถุนพร้อมกันวันไหนเลย คือ
คือลักษณะก็คือเป็นแผ่นไม้กระดาน
มันอย่างนี้แล้วครับตรงที่นั่งอาบน้ำเนี่ยอย่างนี้แล้ว
เพราะว่าน้ำกับไม้เนี่ยมันไม่ถูกกัน
ใช่ไหมหลายปีเข้ามันก็ผูดล่ะ
ตรงที่อาบน้ำหนึ่งจุดแล้วมีตรงไหนอีกที่ต้องซ่อม
ตรงหน้าบ้านตรงบันไดก็พังแล้วทางพื้นบ้านก่อนถึงบันไดก็พัง
แล้วไปทางห้องครัวฝาประตูต้องใช้สังกษีเวลาลมมาทีก็เปิดหมดเลย
ต้องเอาอะไรมาล้างไว้แล้วหลังคาก็พังหมด
บ้านตั้งอยู่บนดินหรือบนน้ำพี่บุญช่วย
บนดินครับแต่ว่าใต้ถุนเนี่ย มันเป็นน้ำคำหมดเลยถ้าลงไปในขนาดนี้เลยครับ

มันเป็นป่าแล้วมีใบบอนทั้งนั้น

ทีแรกบ้านสูงทำไปทำมามันเป็นอย่างนี้ไปแล้ว
แล้วเขาสร้างแฟลต์สถานีตำรวจอยู่หลังบ้านพอดีแล้วตอนเนี้ย ตอนเนี้ยแย่เลย

เข้ามาถมสูงแล้วก็ทำลงทำรั้วน้ำก็ไหลมาบ้านเราอย่างเดียว
หมดเลยเนี่ยถ้าน้ำหมักขนาดเนี้ย
โอ้โหแล้วถ้าต้องซ่อมบ้านนี่ต้องใช้เงินเท่าไหร่คุณช่วย

รถก็สำคัญเพราะว่าจะต้องทำมาหากิน
ก็อย่าให้ทำได้ทั้งสองอย่างนี้เลย

เพลงนี้มีมูลค่าหกหมื่นบาทถ้าพร้อมอินโทรเพลงที่สี่มาเลยครับ

เพลงขึ้นมานะครับทีมงานคุณบุญช่วยทางด้านล่างนี่แบบ

เรียกว่าเป็นเพื่อนสีเพื่อนแท้กันจริงช่วยเหลือกันจริงเลย
เป็นไงคะพี่ผู้ช่วยฟังอินโทรไปแล้วค่ะ

ความไม่มั่นใจเกิดจากอะไรพี่ไม่คล่องเนื้อ
ครับ ไม่คล่องแต่ว่า ร้องไปก็ต้องเสี่ยงดวงเอาว่าถูกก็ถูกผิดก็ผิด
อย่างนั้นไม่ได้สิ
ยากแล้วตอนนี้โจทย์เริ่มยากขึ้นเรื่อยคุณบุญช่วย
ถึงตัวช่วยมีก็ต้องเลือกให้โดนให้ถูก นะ
ตัดสินใจล่ะคือถ้าบอกผมว่าหยุดคือคุณบุญช่วยรับสี่หมื่นแล้วไม่อยากเสี่ยงแล้ว
แต่ถ้าสู้ยังมีหนทางนะครับ
ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่สี่นะครับมูลค่า หกหมื่น บาท
คุณบุญช่วยครับจะสู้หรือจะหยุด

เหลืออีกสองแผ่นป้ายยังไม่ได้ใช้
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ที่เลือกได้คือแผ่นที่หนึ่งแผ่นที่สาม สี่ ห้า หก
แผ่นแรกแผ่นไหนครับ
หนึ่งครับหนึ่งเลยนะฮะ
ทำไมถึงเลือกหมายเลขหนึ่งพี่บุญช่วย
นึกถึงแม่เป็นหนึ่งในใจเสมอครับ
มาดูครับแผ่นที่หนึ่งก็คือ
นี่อย่างก็ตาเห็นเลย แม่ชะลอ แม่เป็นหนึ่งในใจเสมอจริงๆนะ ครับ
ดีใจไหมเนี่ย เพลงอะไรพี่ สุดๆเลยครับ คาถามหานิยม
ครับ เพราะ มันนึกถึง ตอนคุณแม่เขาแสดงลิเกเก่าๆมันก็จะเหมือนทำนองลิ ทำไมถึงเลือกเพลงนี้
เกมีเป่ามีอมอะไร มีโอมมีเป่ามีอะไรมันยาก ไอ้เป่าจะเสกอะไรเนี่ยเขาผิดกันตรงนี้แหละ เพลงเก่งก็ตาม ครับ

เหมือนเดิมจะเป็นเพลงเก่งหรือเพลงอะไรห้ามร้องผิดเด็ดขาด ก็ขอให้โชคดีนะครับขอให้มีสติ
เพราะว่าทุกอย่าง เงินมันช่วยได้ สำหรับตรงนี้นะครับ
นะอย่าผิดพลาดนะตั้งใจให้ดีนะตั้งสติให้ดีนะเพื่อจะได้เอาเงินไปซ่อม

แม่ไปส่งงวดรถ
พอเอาตั้งใจตั้งสติให้
ดีขอให้ร้องได้ เพียง มีเป่าให้ด้วย ทางวัด เขาทางวัดไงฮะ เขาทางวัดทางเจริญพร ครับผม
พี่บุญช่วยรับพลังจากแฟนมาแล้ว
แผ่นป้ายนี่เราก็นึกถึงอะงั้น
กำลังใจที่ส่งมาให้แล้วจะตั้งใจร้องเพลงนี้
เพื่อแม่เพื่อเมียเพื่อครอบครัวเพื่อเพื่อนฝูง
เพื่อทีมงานที่มาจากปราจีนบุรี

ทุกท่านได้โปรดเป็นกำลังใจเพลงนี้ให้ผมร้องให้ถูกเนื้อด้วยเถอะครับ
มาถึงเพลงที่สี่นะครับ
เพลงนี้มีมูลค่าหกหมื่นบาท

เพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สี่
เพลงมาครับ

โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้

คาถามหารวยจน
หัวใจคนสวย
ให้มาหลงเสน่ห์
ทั้งสาวใหญ่สาวเล็ก
ทั้งนางเอกลิเก
ทั้งแม่ค้าเปร
ทั้งที่อยู่โรงงาน
โอ้
จะเสกคาถาลงนะ
หน้าทองให้ฉันมีชื่อกอง
อยู่ทั่วทุกมุมบ้าน
อย่าให้ต้องอกหัก
ให้คนรักนานนาน
เป็นขวัญใจชาวบ้าน
ทั่วถิ่นฐานเมืองไทย
ภาวนาท่องคาถาทั้งปี
พบคนใจดี
แล้วจะไม่มีแฟนใหม่
ถ้าปองรักใคร
แล้วขออย่าให้เบื่อเรา

มัวเป่าคาถามหาไร
แฟนผมมีรักใหม่
สิ้นสดใสแสนเศร้า
มัวหลงเชื่ออาจารย์
คิดว่าท่านช่วยเรา
ผมก็เลยต้องเศร้า
เลยเลิกเป่า คาถา
ร้องได้ให้ล้าน
ลูกทุ่งสู้ชีวิต